นี่ล่าสุดผู้ชายคนนี้นะคะเขาไปร่วมงานศพแล้วก็เล่นไฮโลด้วย
แต่เพราะเอิญมันไม่ได้จบที่เล่นไฮโลอะค่ะมันมีการมีไปแบบจับเนื้อต้องตัวผู้หญิงที่อยู่ในวงไฮโลด้วยกัน
สุดท้ายแล้วชกต่อยกันไปแล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน
ไม่จบแค่นั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาถูกดักยิงสี่นัดตายคาที่เลยค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจนจริงจริงนะคะ

หลังจากสิ้นเสียงปืนก็ นี่เลยอะค่ะ

ผู้ตายคือนายคันชิตสุวรรณคีรีหรือว่านายแคง

จุดเกิดเหตุนี้ห่างจากบ้านประมาณสักห้าร้อยเมตรได้
โดนยิงแล้วก็ล้มลงไปแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ

ผู้ตายโดนยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์๑๒
ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ของคนตายล้มอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็มีก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นอยู่หนึ่งก้อนด้วย
เบื้องต้นรู้มาว่าก่อนที่ผู้ตายจะกลับบ้านเนี่ย
คือไปร่วมงานศพแล้วไปเล่นไฮโลในงานศพนั่นแหละ
ปรากฏไปทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออารีในวงไฮโลค่ะ
เพราะผู้ตายไปกอดเอวผู้หญิงผู้หญิงเขาก็สะบัดมือออกเท่านั้นแหละ
ไม่รู้เมาด้วยหรือเปล่าเนาะก็เลยมีเรื่องกัน
ปรากฏผู้ตายต่อยหน้าผู้หญิง
ก็เลยมีการแบบวุ่นวายชุลมุนกันสักพักนึงอะนะคะ
แล้วพอผู้ตายขี่รถกลับบ้านก็ถูกยิงแบบนี้ค่ะ
คนก่อเหตุไม่ต้องไปหาไปไหนไกลเลยนะคะ

คือวงจรปิดเนี่ยเขาก็จับภาพที่นายเจริญศักดิ์ขับฮอนด้าสีดำเข้ามาจอดหน้าบ้าน
แล้วเห็นจังหวะที่หยิบปืนเดินออกไปก่อเหตุริมถนนนะคะ

เสร็จปุ๊บเดินเข้าไปในบ้านแล้วเขาไปหยิบปืน

ปืนเห็นชัดเลยเป็นปืนกระบอกยาวปืนลูกซองอะ
แล้วเดินออกไปแล้วไปก่อเหตุเลยอะค่ะ
คือเขาบอกว่าตีสามเนี่ยตำรวจไปค้นบ้านนายเจริญศักดิ์
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ยี่สิบเมตร
ก็เจอปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่หน้าบ้าน
ตำรวจก็ยึดอาวุธปืนได้สองกระบอกกระสุนห้านัดนะคะ
นายเจริญศักดิ์เขาก็ซ่อนเอาไว้ในบ้านนี่แหละ

ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ก็เลยไปรับตัวจากบ้านญาติมาสอบปากคำ

เขาบอกว่าเขาใช้ปืนลูกซองยิงในแคงจริง
เพราะนายแคงเนี่ยไปลวนลามพี่สาวเขากลางวงไฮโล

ประเด็นที่ยิงเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะว่านายแคงไปลวนลำพี่สาวนะ
ลวนลามพี่สาวแล้วต่อยหน้าพี่สาวไปแล้วเนี่ย
นายแคงขู่บอกเดี๋ยวจะเอาปืนไปยิงใส่บ้าน
เขาเลยพาพี่สาวไปแจ้งความที่สพป่าบอน
แจ้งความเสร็จพี่เขยก็มารับพี่สาวกลับบ้าน

ปรากฏว่าระหว่างทางเจอในแคงขี่รถวนเวียนอยู่หน้าบ้าน
ขี่รถตามมาเขาก็ระแวง
เพราะในแคงขู่เอาไว้แล้วว่าจะเอาปืนมายิง
หลายคนแก้ปัญหาแบบนี้คือ
ในเมื่อเขาบอกว่าเขาจะยิงเราก็เลยตัดสินใจ

เลยตัดสินใจเอาปืนไปยิงในแคงก่อนนะคะ กับปีเต้าทุกคนลามมัน ปีเต้ากันกันนี่ปัดมือ ซึ่งคนตีปีเต้าต่อยปีเต้า ยังมีคนอาม ซึ่งเอาผมป่าปีเต้ามามาลงปักมาแจ้งความนะ
เลี้ยวกลับบ้านเลยแล้วผมก็ ในบ้านนึงเห็นก็จะเวียนไปเวียนมาถึงกู กูยิงกูยิงเขาก็เอาปืนมา ยิงเลย ผมก็กลัวว่าเด็กเด็กในบ้านหลายคน นอกจากนี้
กับแม่ของผู้ตายด้วยนะคะแม่เล่าบอกว่านอนอยู่ในบ้าน
อยู่เพื่อนบ้านวิ่งมาบอกเธอลูกชายถูกยิงตาย
ตอนแรกแม่ก็ตกใจคือเพิ่งตื่นสลึมสลืองงไปหมดเลยอะค่ะ
แม่ก็ไม่รู้เลยว่าลูกจะโดนยิงจากเรื่องอะไร
แต่ถ้าถามว่าลูกแม่เป็นคนยังไงแม่ก็ยอมรับนะ
ลูกแม่เกเรและที่สำคัญ
ลูกแม่เนี่ยพกปืนติดตัวตลอดเวลาเลย
แต่วันเกิดเหตุลูกแม่เอาปืนไปจำนำที่สำคัญคือเพิ่งจะพ้นโทษค่ะ
คดีนี่หนักเลยนะคดีฆ่าผู้อื่นและคดีพยายามฆ่า
เพิ่งพ้นโทษมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ยังสอบปากคำนายเจริญศักดิ์มือยิงอยู่แล้วก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
นี่ค่ะก็เดี๋ยวให้ตำรวจสอบสวนแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมไปแน่
พี่สาวของคนก่อเหตุก็บอกว่าฉันมีรอยช้ำจริงนะ
เนี่ยเมื่อกี้ที่เขาบอกอะช้ำเขียวไปหมดเลย

น้องชายก็โกรธแทนพี่แล้วโดน ขู่ว่าจะยิงอีกต่างหาก ค่ะ
ส่วนแม่ก็ยอมรับว่าลูกชายฉันก็เกเรจริง
สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์และลงเอยแบบนี้นะครับ